คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะผู้ชายคนหนึ่งเมา

ไปหาเรื่องอย่างเดียวไม่พอชักปืนออกมายิงใส่เขาสามนัด
มีวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งโดนยิงเข้าต้นขาได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ

วินมอเตอร์ไซค์เอาคืนเลยวิ่งไล่เขาก็วิ่งหนีนะคะ

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ไปถูกพบ
ว่าโดนฟันทั่วร่างจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต

ว่าสงสัยคงโดนกลุ่มวินรุมยำแน่เลยใช่ไหม

เพราะกลุ่มวินบอกว่าเขาไม่ได้ฟัน

รู้แค่ว่าถูกฟันจนตายแต่ใครฟันเนี่ยไม่รู้เลย

เห็นเมื่อสักครู่นี้ชายเสื้อดำวิ่งหนีแบบหัวสู้หัวสุนเลยอะค่ะ
หนีกลุ่มวินมอเตอร์ไซคู่กรณีที่เขาวิ่งไล่นี่

ระยะห่างประมาณนึงเหมือนกันนะสักร้อยสองร้อยเมตรได้

วิ่งมาถึงตามปุ๊บอะยังไงดี
ยืนนิ่งอยู่ตามไม่ทันนะคะ

ถีบผู้ชายคนนึงที่มอไซค์ล้ม
เพราะว่านึกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับ

วิ่งย้อนกลับไปคือไปเอารถนะคะเพราะว่าตามคนที่ตัวเองจะตามเนี่ยไม่ทันแล้วทีนี้ผู้ชายเสื้อดำที่วิ่งหนีหัวซุกหัวสุนตอนแรกเนี่ยชื่อในโอ๊ต

ถนนพระรามสี่เขตคลองเตยค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมลองดูกล้องอีกมุมหนึ่งก่อน
อันนี้นี่จังหวะนี้ขี่ไล่ตามไปแล้วเห็นไหมเพราะว่ากลับไปเอามอเตอร์ไซค์มานะคะ
อีกมุมหนึ่งจะเห็นในโอ๊ตวิ่งหนีแล้วก็มีวินวิ่งตามไปติดติดแต่ไม่ทัน
แล้วก็วนกลับไปเอารถนี่นี่โอ๊ตวิ่งแล้ววิ่งเลยวิ่งแบบซับอะ
แล้วสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่ามีวินวิ่งตามมา นะแล้วก็ตัดมาเป็นมุมเนี้ย
ที่ว่าขี่รถไปตามอะนะคะ ทีนี้ตำรวจสนคลองตันได้รับแจ้งว่า
มีคนยิงกันแล้วก็ฟันกันเจ็บสองรายก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่วินก่อน
เจอนายสกลมูลมั่งวัยหกสิบปีคนนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์
โดนยิงเข้าไปที่ต้นขาขวาด้านหลังกระสุนทะลุออกนะคะ
คนนี้คือคนเจ็บคนแรกครับแต่คนเจ็บคนที่สองสิคะ
ห่างไปแค่สามร้อยเมตรที่ระเบียงชั้นสามอาคารพาณิชย์นี่เจอในโอ๊ต
อยู่ในสภาพเลือดท่วมค่ะสาหัสเลยเพราะว่าแขนซ้ายถูกฟันจนขาด
มือขวาฉีกขาดหน้าอกถูกฟันหูซ้ายขาดและที่คอมีแผลลึกถึงหลอดลม
กู้ชีพประถมพยาบาลเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนแต่สุดท้าย ไม่ทันนะคะ

ที่ยิงประชาชนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ที่ยิงประชาชนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นี่ค่ะทีมข่าวที่เราส่งไปเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปดูตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เป็นชุมชนในซอยค่ะ มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บหลักฐานกันอยู่ด้วย
ก็จะเน้นไปดูที่ชั้นสามของอาคารพาณิชย์ที่เจอร่างของในโอ๊ตนะคะ
เพราะสอบถามพยานแวดล้อมแล้วเขาบอกว่าโอ๊ตวิ่งหนีตาย
หนีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาในร้านค้าก็ยังถูกตาม
ก็เลยปีนหน้าต่างชั้นสามกระโดดลงบนหลังคาแล้ววิ่งหนีตามหลังคา
ที่ระเบียงของอาคารอีกอาคารที่อยู่ติดกันนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็คือภาพนี้คือปีนออกมาจากจุดที่หนึ่ง
ใช่กระโดดลงมาที่หลังคาเป็นจุดที่สอง
แล้วก็ตัดมามุมด้านสามและหลังจากนั้นก็คือ
ไปเป็นจุดที่ไปเจอว่าเขาโดนฟันจนแผลเวอะตรงจุดนั้น

โอ้โหนี่ขนาดวิ่งผ่านหลังคาแล้วหลังคาไม่ได้แตก

ทีมข่าวเราได้คุยกับในโอมนะคะวัยสี่สิบสามปี

คนนี้คือคู่กรณีโดยตรงของโอ๊ตคนตายเลย
เขาบอกว่าผมกับโอ๊ตรู้จักกันแต่ว่าไม่ได้สนิทกันนะ
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน

เมื่อเช้าผมไปจอดเติมน้ำมันที่ปั๊ม
อยู่โอ๊ตขับรถมาต่อท้ายแล้วเบียดรถผม
บีบแตร่ใส่ด้วยก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อย
ผมเห็นว่าโอ๊ตพยายามหยิบมีดที่อยู่หลังรถจะมาฟันใส่ผม
ผมเลยดึงกางเกงโอ๊ตแล้วปิดประตูรถได้ทัน
หลังจากนั้นก็แยกกันขับรถออกมา
ผมเนี่ยขี่กลับวินเพราะเห็นว่าโอ๊ตอะเมา

ก็มารอลูกค้าอยู่ที่วินก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง

ขออภัยขี่มอเตอร์ไซค์มาถามหาผมที่วิน
ก็เลยไปโดนนายสกลที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรเลยโดนลูกหลงไปหนึ่งนัด
แล้วนายสกลก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยปืนมันขัดลำกล้องแล้ว
เท่านั้นแหละแก๊งวินตรงนั้นก็เลยวิ่งไล่เลยโอ๊ตก็เลยวิ่งหนีตาย
ผมกับเพื่อนรวมรวมแล้วสามคนวิ่งตามซึ่งถ้าดูจากภาพกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่ามีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์วิ่งตามโอ๊ตเนี่ยสี่คน ครับ
ก็ตรงกับคำให้การของโอมนะคะ ทีนี้โอมบอกว่า
พอผมรู้ว่าเขาหนีขึ้นระเบียงชั้นสามผมก็ไม่ได้ตามต่อแล้ว
ทุกคนก็เลยย้อนกลับไปที่วินเพื่อดูนายสกลที่บาดเจ็บ เพราะฉะนั้น
พวกผมไม่ได้ฟัน
เขาวิ่งเข้าไปบ้านหลังแรกแต่เขาปีนตามหลังคาแล้วเขาคงตกอะ
พอตกไปเพราะรู้ว่าอยู่บ้านหนึ่งเสร็จเขาก็ขึ้นไปชั้นสอง
แล้วเขาก็ไปล็อกอยู่ในห้องชั้นสอง
ตอนนั้นผมก็ขึ้นไปขึ้นไปแต่ผมเห็นห้องมันล็อกไงอ่า

พอลงมาเสร็จผมก็ขอไปดูพี่แมวหน่อย
คนที่ตามไปเนี่ยคือทั้งวินตามไปเลยไม่ไม่ครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเอง
สวนในหมานหมานก็เดินขึ้นไป ก็ก็ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงบ้างเนาะ ใช่ครับ ทีนี้พอถอยลงมาแล้วไม่รู้ไปโดนฟันหรืออะไรที่ไหนนี่ไม่ทราบเลย ไม่ทราบ

ใช่ก็ผมเห็นเขาเหมือนเหมือนเมาใช่
คุยกับอีกหนึ่งวินที่ก็ขี่รถไล่ตามคนตายเขาก็ยืนยันเหมือนกันว่าจะไปตามจับตัวเฉยๆเพราะว่าอยู่ๆมายิงใส่วินจนมีคนเจ็บแบบนั้นน่ะแต่พอไม่เจอตัวก็กลับมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือเอ้าทำไมอยู่ๆมีรถมูลนิธิมารับเอาแล้วเขาตายแล้วเหรออันนี้ก็
งงกันไปนะคะ เราได้คุยกับคุณผ่องศรีเป็นเจ้าของร้านที่ในโอ๊ตผู้ตายวิ่งเข้าไปซ่อนตัวเขาบอกว่าเห็นโอ๊ตอะวิ่งถือปืนเข้ามาเลยแล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้นสามซึ่งชั้นสามเนี่ยเป็นห้องนอนลูกเธอด้วยเธอก็ถามเข้าไปทำไมเข้าไปทำไมแต่โอ๊ตไม่ตอบเธอเองก็กลัวเธอบอก

คะลูกสาวเขานั่งนอนอยู่เขาเพิ่งนอนเขาก็หันไปเขาก็ขึ้นขึ้นไปเขาก็ล็อกประตูพอลงมาเขาว่าอย่าเปิดนะถ้าเปิดยิงแล้วลูกสาวมันไม่กลัวมันก็เปิดเขาวิ่งหนีลงมา

บ้างครับ เอานะเอามันให้ตายเอามันให้ตาย

สองคนเขาเอาเอาจับให้เอาให้ตายเอาให้ตาย
พอเขาได้ยินเสียงกันคุมกันเขาก็ไปหลังบ้านแล้วเขาไปไปหลังบ้านนู้นเลย

ออกจากบ้านป้าไปไหม ไม่ได้ออก.
หนูไม่ได้สังเกตหนูไม่ได้สังเกต
ทีมข่าวได้คุยกับคุณสุรเชษฐ์เป็นญาติของในโอ๊ตคนตายเนี่ยเขาบอกว่าคือเหตุการณ์เนี้ยเขาเองก็ไม่ไม่ได้เข้าข้างหลานอะ
เพราะว่าก็ดื่มเหล้าหนักมาทั้งคืนแล้วก็ยังไปหาเรื่องไปยิงปืนใส่วินก่อนด้วย
แต่สิ่งที่เขาและครอบครัวของโอ๊ตติดใจก็คือว่า
ถ้าวินกลุ่มวินบอกไม่ได้ฟัน

คือถ้าเป็นกลุ่มคนที่ถูกยิงเข้าใจได้ว่าเออคงบันดาลโทษะ

อยู่ไปฟันเขาตายอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้เลยเหรอ

โดนฟันแขนซ้ายขาดขาแขนขวาสาหัสใช่ไหมหูขาดคอลึกถึงหลอดลมเขาบอกอย่างน้อยต้องมีสามคนขึ้นไปแน่ๆที่ก่อเหตุ และผมก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนกระทำเขา
แค่นั้นเองในตอนในตอนนี้นะพี่
อยากรู้แค่นั้นว่าใครเป็นคนมาลุมฟันเขาอะ

แต่คนที่ถูกยิงไม่ได้เป็นคนกระทำ

ผมเข้าใจเลยว่าคนคนนี้แน่นอนที่เป็นคนกระทำ

แต่ทีนี้มากกว่าสามที่ทำเขา

ผมคิดว่าไม่น่าจะเอาแขนคนคนหนึ่งไปได้
ผมจะยอมเอาพี่ให้เอาแขนผมไปข้างหนึ่งเหรอ

แล้วคุณมาฟันเขาตายขนาดเนี้ย เรื่องนี้ถ้าความคืบหน้าทางคดีนะคะผู้กำกับการสนคลองตันบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบปากคำพยานแล้วระบุตัวกลุ่มเพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ที่ไล่
ตามผู้ตายมาได้ประมาณ สามถึงสี่ คนแล้ว แต่ยังคงอยู่ระหว่างหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะว่า
ใครคือคนฟันค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ผู้ตายก็คือในโอ๊ตไปยิงกลุ่มวิน
เชื่อว่าน่าจะมีปัญหากับกลุ่มวินมาก่อนแหละ
เพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติดด้วย
ตอนนี้สำนวนจะต้องทำแยกออกเป็นสองสำนวนนะคะ
สำนวนแรกเนี่ยคือสำนวนคดียิง

แต่เขาตายไปแล้วส่วนใหญ่มันจะต้องจำหน่ายคดีค่ะ
เพราะมันจะไม่มีผู้ต้องหาแล้วเขาเสียชีวิต
ส่วนสำนวนที่สองคือสำนวนคดีฟัน
จนทำให้ผู้ก่อเหตุสองสำนวนแรกตายนี่แหละ

แล้วก็จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ